ข่าวช่วงนี้มาดูเรื่องราวที่ทางด้านครอบครัวของผู้หญิงวัยสี่สิบปี

คือผู้หญิงคนนี้เขามีอาการคุ้มคลั่งขึ้นมา

คือกลัวไงว่าจะทำอันตรายคนในบ้าน

โดยตำรวจสพแสนศุกร์และกู้ภัยธรรมรสมีมณีรัฐ

บอกว่าให้มาช่วยหน่อยที่บ้านนี้มีคนคุ้มคลั่ง

บ้านหลังนี้อยู่แถวตลาดหนองมน
ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ไปเจอผู้หญิงอายุสี่สิบปี
เธอเนี่ยจบปริญญาโทคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยชื่อดังนะ
แต่อาการตอนที่ไปเจอมีอาการเหม่อลอย
ส่งเสียงดังบางทีก็สวดมนต์พึ่มพำ
ทีนี้กู้ภัยเองก็พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานสักพักนึงค่ะ
จะนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล

เพราะว่าทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยเธอก็ไม่ยอม

ซึ่งเธอก็ขัดขืนคือเหมือนกับว่าแรงเยอะมากอะค่ะ
ถีบทั้งต่อยคนที่อยู่ใกล้ค่ะ
ต้องใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ถึงจะสามารถนำตัวขึ้นรถกู้ชีพได้
แล้วก็จากการสอบถามน้องชายของผู้หญิงที่มีอาการคุ้มคลั่งนี้

แล้วก่อนหน้านี้พี่สาวก็หน้าที่การงานดี
ทำงานเป็นโบรกเกอร์ในตลาดหลักทรัพย์
เพราะว่าหลังจากที่หลังจากที่ทำงานเนี่ยก็มีการไปกินยาลดน้ำหนัก
ทำให้เธอเกิดอาการช็อกหัวใจหยุดเต้น

แต่หลังจากที่พี่สาวฟื้นขึ้นมารอบนี้ก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ
มีอาการคุ้มคลั่งบ่อยแล้วก็ชอบทำลายข้าวของในบ้าน
รอบนี้เป็นหนักมากจนญาติพี่น้องไม่สบายใจ
กลัวว่าอาการมันจะหนักขึ้นจนไปทำร้ายคนในบ้าน
ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ส่งตัวไปรักษานะคะ